ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูนักโทษแหกโรงพยาบาล

เพราะว่าเขาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ก็บอกว่างั้นนอนรอดูอาการก่อน

แต่ว่าหลังจากนั้นเขาวิ่งหนีค่ะ
ลงมาที่ชั้นล่างของอาคารที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วไปชิงรถจักรยานยนต์ของคนแถวนั้น
ขี่หลบหนีไปพร้อมชุดผู้ป่วย

ใช่แล้วก็ไปเลยไปเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ
โดยตำรวจสพเมืองสมุทรสาครรับแจ้ง
เหตุมีนักโทษชายที่เข้ามารับการรักษา

หน้าร้านขายยาบนถนนเอกชัยตำบลมหาชัย

กับวิทยุสกัดจับทุกทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
แต่ยังไร้วี่แววอยู่เลยนะคะ
จากการสอบถามนางสาวสรินทรชวนนอกอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นพนักงานของร้านขายยาก็คือเป็นผู้เสียหาย
เป็นคนที่ถูกนักโทษคนนี้ไปชิงทรัพย์ก็คือรถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ทถุงหกสองสมุทรสาคร
รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นเจ้าของเป็นของเจ้าของร้าน
เธอไปซื้อของที่ตลาดมาแล้วก็กลับมาจะมาทำงานต่อ
จู่มีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผมเกลียนใส่ชุดคนไข้
วิ่งเข้ามาเลยค่ะ มาหา เธอเนี่ยเป็นภาพเป็น ภาพ นิ่ง จากกล้องวงจรปิดนะคะ อ๋อนี่ ไง ภาพ นิ่งอ่า
เข้ามาหามาแย่งกุญแจที่รถแล้วก็ผลักเธอออกไปจากรถด้วยความแรง
ด้วยความตกใจกลัวค่ะรีบวิ่งหนีเข้าไปในร้านแล้วก็ตะโกนให้คนช่วย
หลังจากนั้นก็เห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าที่หน้าร้านร้านขายยาแห่งนี้มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยได้ภาพนี้ไว้นะคะเอาฟังเสียงพนักงานร้านขายยาคนนี้หน่อยค่ะ

เขามีท่าทีจะทำร้ายเราไหมคะตอนนั้น หนูว่าถ้าหนูไม่ให้รถเขาเขาก็ทำ
ขับตรงไปทางนี้แล้วหนูก็ขี่วินมอไซค์ไปถามคนแถวนั้น
แล้วก็ไปถามพี่ดับเพลิงพี่ดับเพลิงบอกว่าเขาเลี้ยวเข้ามาทาง
นี่เป็นช่วงที่เขาชิงรถจักรยานยนต์มาดูช่วงที่เขาหลบหนีกันบ้างนะคะ
เจ้าหน้าที่รอปภของโรงพยาบาลสมุทรสาครซึ่งเป็นคนที่วิ่งตามคนร้าย
เขาเล่าว่าเห็นคนร้ายวิ่งลงมาจากตึกผู้ป่วย
ตอนแรกคิดว่าเป็นคนไข้จิตเวทวิ่งลงมา
คือแบบวิ่งด้วยความเร็วนะคะวิ่งลงมาเขาก็ช่วยสกัดจับ
แต่สักพักค่ะเห็นผู้คุมวิ่งตามลงมาแล้วแถมตะโกนไปด้วยนะ
วิ่งไปด้วยตะโกนไปด้วยบอกว่าช่วยจับหน่อย
นักโทษชายกำลังหลบหนีเขาก็เลย เร่งความเร็ว

พอไปถึงหน้าร้านขายยาร้านขายยามันอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลไงคะ
วิ่งไปถึงตอนนั้นเขาชิงรถพอดี
ก็คือนักโทษชิงรถจักรยานยนต์ได้พอดี

ขี่หลบหนีไปเลยนะคะเขาก็วิ่งตามไม่ทันอีกแล้วนะคะ

ปัดอยู่ แต่เราเห็น คนเขาเราเราเราเห็นไหมมันวิ่งมายังไง ลงจากบันไดแล้ววิ่งไปวิ่งมาไหน เหรอ ครับ เข้าออกครับ นู่นลงจากบันไดนู่นครับ นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้ทุบผมก็ลองวิ่งตามสองคน ช่วยหนึ่งอะป้อมนู้นครับ ครับ พอดีคนเขาไปซื้อยาไง เขาไปซื้อยามันผลักเขาล้ม มันแย่งมอเตอร์ไซค์ไเออ เออวิ่งตามสองคน อืม อืม ปจะทุบโรงพยาบาล
นักโทษชายรายนี้ทราบชื่อคือนายกฤษณะแก้วชิงดวงอายุ สามสิบ ปี
เป็นนักโทษชายจากเรือนจำพิเศษธนบุรี
ข้อหาที่เขาถูกจองจำก็คือจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ
ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ด้วยอาการปวดท้องข้างขวาและมีไข้ด้วย
คือข้างขวาแล้วมีไข้เป็นที่สงสัยว่าเป็นไส้ติ่งหรือเปล่า

ปกติในเรือนจำเขาก็มีห้องพยาบาล
แต่ว่าเขาสงสัยไงว่าอาจจะต้องผ่าตัดหรือเปล่า

แพทย์ก็เลยให้รับตัวไว้
แล้วนอนรอดูอาการเพื่อรับการรักษาต่อไป
ที่ห้องศัลยกรรมชายสองชั้นสาม
ขณะเกิดเหตุมีคนอยู่กับนักโทษไหม
มีนะคะเป็นผู้คุมจากเรือนจำพิเศษธนบุรี
อยู่ด้วยหนึ่งนายคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลา
แต่ทีนี้แหละก็ต้องมาตรวจสอบว่าปล่อยประละเลยหรือเปล่า

ซึ่งรายละเอียดตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
โดยเฉพาะการติดตามตัวนักโทษที่หนีออกจากโรงพยาบาล
ค่ะ อะ ก็เดี๋ยวคงต้องตรวจจากกล้องวงจรปิด
ในแต่ละพื้นที่เส้นทางที่เขาหลบหนีด้วยนะคะ